หลังจากที่เกิดกรณีผู้บริหารโรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะคะ
ให้น้องอายุสี่ขวบต้องตรวจเลือดก่อนที่จะสมัครเข้าเรียน
ก็มีการเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะประเด็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชน
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้อำนวยการของโรงเรียนดังกล่าวนั้น
ออกมายอมรับแล้วก็ยืนยันแล้วนะคะว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นข้อตกลงร่วมกัน

เข้าเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งในโรงเรียนแห่ง
เนื่องจากว่าทนกระแสแรงกดดันจากคนในหมู่บ้านที่กีดกัน
ไม่ให้ลูกสาวเข้าเรียนมาตลอดนานกว่าสองปี
จนต้องตกลงทำตามข้อเสนอนั่นก็
หากมีผลการตรวจเลือดมายืนยันลูกสาวจึงจะสามารถสมัครเรียนในโรงเรียนได้
อำนวยการโรงเรียนจังหวัดนครพนมออกมายืนยันแล้ว
ว่าผู้ปกครองเด็กนั้นยินยอมให้ตรวจเลือด
เพราะว่าเคยมีปัญหาในช่วงที่เข้าเรียนในศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์
ก็เลยต้องหาทางแก้ไขปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
ภายใต้ข้อตกลงร่วมกันเพื่อยืนยันกับสังคม
โดยไม่ได้มีการบังคับผู้ปกครองให้นำเด็กไปตรวจเลือดตามที่เป็นข่าวค่ะ
การกระทำดังกล่าวนั้นเข้าข่ายละเมิดสิทธิเด็กและเยาวชน
ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อที่ ยี่สิบหก
เรื่องสิทธิการศึกษาและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กสากลข้อที่ ยี่สิบแปด
เด็กมีสิทธิที่จะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยเท่าเทียมกัน
ซึ่งสัญญาทั้งสองฉบับประเทศไทยเองก็ร่วมเป็นภาคีดังกล่าวด้วย
ฉะนั้นการตรวจเลือดเด็กจึงถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว
ของทั้งเด็กแล้วก็ของทั้งผู้ปกครองนะคะ
คืออยากจะให้มองว่าอย่าอย่าแบบไปมองพ่อแม่อย่างเดียวว่า
พ่อแม่เนี่ยทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไง
แต่อยากให้มองว่าสิ่งที่พ่อแม่ถูกสังคมกดดันเนี่ย
แล้วเขาทำให้เขาจะต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำเนี่ย

แล้วพอจนมันเป็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ย
มีใครคิดถึงเรื่องของความรู้สึกของเด็ก
หรือว่าความรู้สึกของพ่อแม่เองที่เขาจะต้องมาทำในสิ่งที่
เขาโดนทั้งสังคมที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้กดดันเขา
แล้วก็ลูกเขาตอนนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นถึงว่าในสังคมไทยเนี่ย

ถ้าคนมีความเข้าใจก็จะเข้าใจ
ผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันแล้วนะคะว่าตอนนี้ได้รับน้องวัยสี่ขวบเข้าเรียนในระบบเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นจึงอยากให้สังคมเข้าใจ
แล้วก็มั่นใจว่าจะดูแลเด็กให้มีชีวิตเหมือนปกติทั่วไป

และหากมีปัญหาโรงเรียนก็พร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่าง
และจะพยายามหาทางทุกด้านให้สังคมยอมรับทั้งเรื่องของการเป็นอยู่ด้านสังคม
รวมถึงการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในหมู่บ้าน
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดสิทธิผู้ป่วยเอด
ด้านการศึกษาเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ